ดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเจ้าของร้านขายอุปกรณ์จักรยานย่านศาลาธรรมศพเขาบอกว่า มีโจรเนี่ยมางัดร้านของเขาแล้วไม่ใช่ครั้งแรกนี่มันสี่ครั้งแล้วนะที่เขาโดนก็ต้องโอดครวญแล้วก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่โจรเนี่ยงัดเข้าไปในร้านเนี่ยแหละเอามาโพสต์เลยบอกว่าตำรวจจ๋าช่วยติดตามจับกุมให้หน่อย
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเลยนะคะ ซึ่งทางร้านขายจักรยานเนี่ยเขาติดตั้งไว้ แล้วก็สามารถจับภาพนี้เลย คนร้ายสองคนมากันสองคน พยายามงัดเข้าไปภายในร้านย่านศาลาธรรมศพเพื่อขโมยทรัพย์สินค่ะ นี่เห็นหน้าค่อนข้างชัดเจนด้วยนะ คนร้ายเลือกเวลาดึกสงัดเลย ประมาณตีสามครึ่งขี่จักรยานยนต์มาวนดูลาดเลาถึงสองรอบ

เป็นน้องสาวเจ้าของร้านค่ะเธอบอกว่า เหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดเกิดขึ้นกลางดึกเวลาประมาณตีสามครึ่งของวันที่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมา มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเพราะว่าเขาได้ตั้งโทรศัพท์เชื่อมต่อสัญญาณเตือนภัยภายในร้านเอาไว้ค่ะ พอมันมีแจ้งเตือนมาที่โทรศัพท์ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิด
พบว่ามีคนร้ายกำลังจะงัดประตูเข้ามาในร้านแต่เข้าไม่ได้ และก็พบร่องรอยการงัดแงะทำลายประตูนะคะ เมื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดดูพฤติกรรมคนร้ายพบว่ามีการวนรถมาดูแล้วครั้งหนึ่งก่อนที่จะลงมืองัดประตู แต่เป็นเพราะสัญญาณเตือนภัยมันดังขึ้นก่อนคนร้ายก็เลยหลบหนีโดยที่ไม่ได้ทรัพย์สินไปแต่อย่างใดค่ะ
คือว่าเมื่อกลางดึกคือตอนประมาณตีสามได้ยินเสียงโทรศัพท์โทรเข้าเหมือนสัญญาณการขโมยดังอะ
เขาวนมาจากตรงนู้นวนมาดูลาดเลาก่อนครั้งหนึ่งแล้วก็วนกลับไปใหม่แป๊บหนึ่งแล้วก็วนกลับมางัดเนี่ยค่ะ

มีข้อมูลด้วยนะคะว่าพื้นที่ระแวกใกล้กันเนี่ยก็มีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยค่ะ
ร้านขายจักรยานนี้ก็ถูกคนร้ายขโมยของภายในร้านถึงสี่ครั้งแล้ว
แต่ยังจับกลุ่มผู้กระทำผิดมาลงโทษไม่ได้นะคะ
ผู้เสียหายจึงฝากวอนเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยค่ะมาดูแลประชาชนด้วย
เพราะได้รับความเดือดร้อนแล้วก็แน่นอนว่าจะนอนหลับได้ยังไงล่ะ
มันหวาดระแวงว่าคนร้ายจะเข้ามาขโมยทรัพย์สินเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะนะคะ